นะครับโปรแกรมของการแข่งขันฟุตบอลลีกของบ้านเรานะครับ
โปรแกรมเนี่ยออกมาแล้วครับ เป็นการประกบคู่โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ
ซึ่งปกติแล้วจะมีการแถลงข่าวแต่ว่าอย่างที่ทราบกันครั้งนี้ติดการแข่งขันเอเชียนคลับ
เพื่อให้กำลังใจทีมชาติไทยครับ
ก็ถูกจัดโดยบริษัทกอสซ็อกเกอร์นะครับ
ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์จัดโปรแกรมไม่ให้ทีมใดได้เปรียบเสียเปรียบ
แล้วก็ยึดมาตรฐานสากลนะครับ
ซึ่งจะไม่มีทีมไหนเล่นเกมเย่าแล้วก็เกมเยือน
เกินสามเกมติดต่อกันรวมถึงคละวันที่แล้วก็เวลาแข่งขันให้สมดุลกันมากที่สุดด้วย
โปรแกรมที่ออกมาครับนัดเปิดสนามครับ
ศุกร์ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองทุ่ม

แล้วก็เสาร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีชัยนาธเจอกับสุพรรณบุรี
นาฬิกามี พีทีทีระยองทีมน้องใหม่เจอกับนครราชสีมา
นาฬิกามีบุรีรำแชมป์เก่าเจอกับชนบุรีเป็นบิ๊กแมชครับ
แล้วก็สองทุ่มสมุทรประการซิตี้จะพบกับเชียงใหม่นะครับ

วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับหกโมงเย็น
มีสองคู่สุโขทัยเจอกับแบงคอกแล้วก็เมืองทองเจอกับประจวบ
แล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับเชียงรายยูเนเต็ดจะพบกับการท่าเรือนี่ก็เป็นคู่ใหญ่อีกหนึ่งคู่เหมือนกันครับ
ไปดูฟุตบอลทวนาเมนต์ก่อนเปิดฤดูกาลครับ
นครราชศรีมาเปิดสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาพบกับการท่าเรือ
ครึ่งหลังครับนาทีที่ห้าสิบนะครับอัลโดอัตตาร่าดาวเตะที่เพิ่งย้ายมาจากราชนาวี
ยิงเสียบมุมให้กับทีมโคราชนำหนึ่งศูนย์จากนั้นท่าเรือเนี่ยมาทัวร์ประตูนะครับ
พยายามจะยิงตีเสมอแต่สุดท้ายได้ทำไม่สำเร็จ
แล้วก็จบเกมครับเป็นนครราชศรีมาชนะไปนะครับ
ผ่านเข้ารอบไปพบกับทางพนมเป็นคราวทีมจากกัมพูชา
วันเสาร์ที่สิบสี่มกราคมในเวลาหกโมงเย็นครับ